ว่าก็ว่าดูไปแล้วนี่มันก็ปลายเดือนใช่ไหมล่ะ
แล้วว่ามันจะเข้าโค้งแบบไม่เหยียบเบรกอยู่แล้ว
ถ้ามันใกล้แบบนี้เราก็ต้องไปหาอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่า
เรามีที่พึ่งทางใจกันหน่อย นึกถึงที่ไหนไม่เป็นไม่ได้เลยนอกจากที่นี่ ดีค่ะ
สว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมค่ะ
เพราะว่าทุกสองอาทิตย์เขาจะมีพิธีเปิดทรัพย์รับโชค
สายเสียงดวงสายโชคเนี่ยนะคะ
ต้องเอากระเป๋าสตางค์ไปต้องเอาข้าวของไปเพื่อร่วมพิธีนี้
เอ้าเขาจะมีอะไรกันบ้างไปชมกันจ้า
ชูให้สูงนะคะใครเตรียมกระเป๋าตังค์ใครเตรียมอะไรมา
ชูให้สูงเข้าไว้แล้วก็มาร่วมพิธีนี้เลย
มันเป็นพิธีเปิดทรัพย์รับโชคนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะประชาชนที่มีความหวังนะ
เขาก็มาร่วมพิธีบวงสวงพ่อปู่ศรีสุโธนาคาราช
เพื่อเปิดขุมทรัพย์รับโชคนะคะ
ทางวัดเนี่ยเขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกสองสัปดาห์นะคะ
โดยพระครูยุติธรรมานุยุทธ์หรือพระอาจารย์แป๊ะเกจิ
ชื่อดังนี่แหละเป็นผู้ประกอบพิธีนะคะ
งานนี้ผู้ร่วมพิธีก็จะเอาของกราบไหว้มาร่วมพิธีค่ะ
อย่างเช่นกล้วยน้ำว้าไข่ไก่สดกระเป๋าสตางค์หรือแม้แต่ลอตเตอรี่เนี่ยค่ะ
มาเปิดทรัพย์รับโชคกันเลย
แน่นอนขอให้ถูกขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการทำพิธีตามแบบโบราณตามความเชื่อ
เชื่อกันว่าถ้าใครได้นำของเหล่านี้มาร่วมประกอบพิธีแล้วก็
เป็นการเสริมสิริมงคลให้โชคไหลมาเทมาอย่างแน่นอน
เสร็จสิ้นพิธีเปิดคุมทรัพย์รับโชครับทรัพย์กันไปแล้วนะคะ
หลายคนก็จะต้องมาทำพิธีนี้ต่อเนี่ยคุณผู้ชม
ใช้มือลูบคลำขอพรจากลูกแก้วสารพัดนึกสีแดงลูกใหญ่ลูกนี้ค่ะ
นี่ค่ะหลายคนนะเรียกกันว่าไข่พญานาคสารพัดนึก
ตามความเชื่อเนี่ยเชื่อว่าลูกแก้วนี้นะคะมีความศักดิ์สิทธิ์มาก
ถ้าใครได้มาลูบมาขอพรไม่ว่าจะขออะไรก็จะสมพรปรารถนาดังที่ตั้งใจเลย
เนี่ยนะเป็นความเชื่อของเขาแต่ไม่ได้จบเพียงแค่รูปลูกแก้วสารพัดนึกเท่านั้น

มีอีกนี่ค่ะนี่ค่ะนอกจากรูปแล้วต้องล้วงและคลำด้วย

ล้วงไข่ในหายทองคำนี่แหละค่ะ
มันทั้งลูกทั้งคลำทั้งล้วงทั้งจกทั้งหยิบทั้งแคะทั้งแงะทั้งเกา
อย่าให้พูดเลยเพราะว่าหลายคนกระซิบบอกมาว่าได้อะไรดีกลับไปด้วยนะคะคุณค่ะ
พูดแล้วก็อยากจะไปนะตอนนี้
เอาเป็นว่าเอามาให้ดูเห็นเป็นบรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์
แต่ดูเนี่ยก็อย่าเพิ่งเชื่อเขาไปหมดเพราะว่าของพวกนี้มันก็อยู่ที่บุญ
ที่ทำมาแต่อ้อนแต่ออกบางคนเขาก็จะโชคดีอยู่แล้ว
ไม่ได้ไปบางทีก็โชคดีก็ได้แต่ว่าถ้าไปแล้วก็สบายอกสบายใจ
ก็ว่ากันไปมันเป็นเรื่องของความเชื่อเนาะ
ก็ต้องบอกกันเอาไว้ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ล้วง ไข่ใน ล้วงไข่ หรือ หรือรูป
รูปรูปไข่พญานาคสารพัดนึก
ทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับความสบายใจ ใช่
และก็ความเชื่อส่วนบุคคลทั้งนั้น
แต่ทั้งหมดทั้งมวลการเข้าวัดเนี่ย
มันก็ทำให้เราจิตใจผ่องใสสงบ

และที่สำคัญพอเราไปเสริมสิริมงคลทำให้ตัวเอง
สบายใจกลับมาอาจจะทำมาค้าขายอะไรก็ทำด้วยความสุขความดี

เห็นไหมไปวัดดีจะตาย
สว่างอารมณ์ไปแล้วก็ออกไม่ได้

ต้องใช้เวลานานหน่อยค่ะ

จริงบางคนก็บอกเดินจงกลมเหรอเปล่า
ไปจุดนู่นที่จุดนี่ที่พูดไปนี่แค่น้ำจิ้มไงแค่ส่วนหนึ่ง

ที่วัดสว่างอารมณ์เขามีหลายจุดจริง
ที่ให้เรานั้นไปกราบไหว้ขอพรกัน
ก็ทำให้ครบแล้วกันเพื่อความสบายใจ จริงไม่ใช่แค่